คลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมดูจริงตั้งใจดูนะคะ
พ่อค้าขายน้ำส้มบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
แต่ครั้นว่าจะทำธุรกิจปัจจุบันต้องแปลกและแตกต่าง
ฉันให้สิบเต็มไม่หักเลยนะคะไม่หักสักคะแนนเลย
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะว่าขายน้ำส้มขายยังไงให้โลกจำ
ให้ลูกค้าซื้อดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเรียกรอยยิ้มไปพร้อมกันค่ะ
คุณเหนือสิ่งอื่นใดไอ้คนขายร้องเพราะอยู่แล้วนะ

ที่นี่ชายหาดหรือเมืองไทยรัชดาลัยเทเตอร์
นั่นนี่กลายเป็นเมืองไทยรัชดาลัยไปแล้วใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้คนที่โพสต์คลิปนี้เขาบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชายหาดดงตานที่พัทยาชนบุรี
บ้านคุณอะนะ ใช่แถวบ้านดิฉันเอง
ฉันอยากเจอนะคะคุณพ่อค้าขายน้ำส้มท่านนี้
ท่านอยู่ตรงไหนนะคะท่านเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันจะไป ฉันจะไปชายหาดดงตาลดิฉันจะไปตามหาเขาผมว่า
แล้วเห็นไหมว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะขายน้ำส้ม
คือถ้าเกิดว่าขายนมส้มเนี่ยแบกขายทั่วไป
พี่ช่วยซื้อหน่อยโอเคอันนี้มันก็เป็นวิธีการแบบเดิม
แต่คุณคะยุคนี้ใครก็ขายน้ำส้มกันเยอะแยะ
ถ้าคุณขายแบบเดิมเนี่ยเดินขายแล้วก็ไปยัดเยียดเนี่ย
คือมันขายไม่ได้ไงนึกออกไหมต้องแปลกและแหวกแนวและแตกต่างแบบนี้

แต่เสียงเขาเพราะลูกคอเขาก็ได้

เออถามด้วย how much เอออะสู้

คุณอยากไปร้องแหล่ปะทะเขาใช่ไหม

ไปซื้อแล้วเอาขอหนึ่งคลิปให้คุณผู้ชมดูด้วย
ต้องแหล่นะ ต้องแหล่นะ เออ ต้องแหล่นะต้อง แหล่นะ ครับ